คุณผู้ชมตรวจสอบเรื่องของฝนฟ้าพายุนะมาดูเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางทางน้ำนี่นะคะ
เพราะว่าทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินหรือว่าสพชค่ะ
ก็ได้จัดอบรมกู้ชีพและช่วยชีวิตทางน้ำนะคะ
เพื่อเตรียมรับมือผู้ป่วยที่จะจมน้ำหรือว่าเจอกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ
เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ติดตามเรื่องนี้กันจากรายงานค่ะ
สถิติการเสียชีวิตจากการจมน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปี
ทำให้การฝึกอบรมกู้ชีพกู้ภัยทางน้ำกลายเป็นสิ่งที่สำคัญ

อย่างเช่นที่เกาะลีเป๊ะจังหวัดสตูนแห่งนี้ค่ะ
วันนี้ก็ได้มีการฝึกอบรมกู้ชีพกู้ภัยทางน้ำ
ให้กับแพทย์พยาบาลกู้ชีพกู้ภัยรวมทั้งชาวบ้านเอง
ให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือ
นักท่องเที่ยวที่จมน้ำได้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติจัดอบรมกู้ชีพและช่วยเหลือทางน้ำ
เพื่อให้อาสาสมัครสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำได้อย่างถูกวิธี
ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางน้ำ การจมน้ำ

จะต้องอาศัยความรู้และทักษะเฉพาะในการช่วยเหลือ
เกาะใดที่มีจำนวนผู้นักท่องเที่ยวเนาะ

ยอดการบาดเจ็บเสียชีวิตก็จะตามมา
เกาะเตาเกาะลีเป๊ะ นะฮะ
เกาะที่มีลักษณะเปิดใหม่แล้วคนแห่ไปนะฮะแล้วยังไม่มี
เขาเรียกว่าการฝึกพื้นฐานเตรียมไว้เนี่ย

จะสังเกตว่ามันเริ่มเป็นรอยต่อระหว่างกู้ชีพกับกู้ภัย
กู้ชีพแท้เนี่ย ถ้าไม่ได้ฝึกทางน้ำมา
ก็ต้องไปยืนรอให้กู้ภัยไปไงฮะไปเอามา
อันนี้ด้านกู้ชีพค่อยเคลื่อนตัวเองให้ไปผสม
ระหว่างการเป็นกู้ชีพกับการกู้ภัย
คือกล้าที่จะเดินบุกเข้าไปข้างหน้านะฮะ

ไม่ได้ฝึกมาเข้าไปก็เรียบร้อยนะฮะพากันจมน้ำตายหมด
การอบรมกู้ชีพทางน้ำจะให้ความรู้เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดแก่อาสาสมัครทุกคน
ก่อนจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติที่จะต้องช่วยเหลือผู้ประสบภัย
โดยแบ่งฐานการเรียนรู้ออกเป็นสี่ฐาน
ทางที่หนึ่งเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ยังมีสติ
โดยใช้หลักตะโกนโยนยื่นซึ่งจะต้องมีอุปกรณ์ในการเข้าช่วยเหลือ
ฐานที่สองเป็นการประเมินอาการผู้ป่วยให้ความรู้เรื่องของการใช้ออกซิเจน
เพราะออกซิเจนสำคัญสำหรับผู้ประสบภัยที่จมน้ำ
ฐานที่สาม เรื่องการปฐมพยาบาล จะสอนการประยุกต์ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่
หรือหาได้ในขณะนั้นก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล
และ สี่ เป็นฐานให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณคอและหลัง
ถ้าการเคลื่อนย้ายไม่ถูกต้องอาจจะทำให้ผู้ป่วยเป็นอัมพาตได้
เรียนรู้วิธีการกู้ชีพและช่วยเหลือทางน้ำที่ถูกต้อง
นอกจากจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้ปลอดภัยแล้ว
การไม่ตกเป็นผู้ประสบภัยเสียเองเป็นหลักการสำคัญในการอบรมครั้งนี้
สิ่งสำคัญคือผมว่าในส่วนหนึ่งคือเราเน้นเรื่องความปลอดภัยของคนช่วยครับ
คือคนช่วยต้องไม่ตกอยู่ในภาวะอันตรายคือต้องไม่กลายเป็นผู้ประสบภัยเสียเอง
เพราะว่า ทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนช่วยก็จะเสียชีวิตด้วยโดยเฉพาะคนบ้านเรานะครับ
เพราะถ้าเราตามข่าวดูเนี่ยนะครับก็จะตายสองตายคู่คือเพื่อนจมเพื่อนเข้าไปช่วย
ผลท้ายก็ถูกกอดรัดตายนะครับกอดกันตายอย่างเงี้
เราก็จะเน้นเรื่องของความปลอดภัยถ้าคุณจะไปช่วยคนอื่นนะครับตัวคุณต้องปลอดภัยก่อน
การเจ็บป่วยทางน้ำจำเป็นต้องอาศัยองค์ความรู้และทักษะเฉพาะในการช่วยเหลือ
การเร่งพัฒนาให้บุคลากรรวมทั้งอาสาสมัครให้มีความพร้อมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
แต่นักท่องเที่ยวเองก็ควรปฏิบัติตามกฎหรือป้ายเตือนต่างๆที่อยู่ตามแหล่งท่องเที่ยว
ก็จะช่วยลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี